บ่ายสามโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมพาคุณผู้ชมและคุณขวัญไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยที่สกลนครครับ
มีคุณลุงคนหนึ่งฮะเขาไปเตือนว่าเอ้ยไอ้หนุ่มเอ้ย
ทำไมเวลาเดินเสื้อพ่งเสื้อผ้าไม่ใส่อากาศมันเย็นนะช่วงนี้ ก็ดีนี่
เดี๋ยวปอดบวมปอดชื้นเดี๋ยวไม่สบาย ก็เป็นห่วงค่ะ
ผู้ชายคนนั้นปรากฏว่าเดินไปขนาดข้างคุณลุง ค่ะ
แล้วสวนโป้งเขาให้ เชื่อไหมครับคุณลุงนะเลือดกระจาย อ้าว
แล้วนอน ลงพื้นแบบล้มทั้งยืน ดูเหตุการณ์ครับ อืมโอ๊ย

เป็นผมผมก็มึนนะเมื่อกี้มันเหมือนแบบดาวล้อมเดือน
แอบได้ยินเสียงปึก แรงจริงค่ะ แสดงว่าแรงมาก
คือคุณลุงจะมาซื้อของที่ร้านชำและปร
คนก่อเหตุคนนี้ลูกศรสีแดงชี้เนี่ยสวนต่อยคุณลุงไปหมวกโอ้โหหมวกกระเด็นออกจากหัวเลยฮะ
คุณลุงคงมึนแล้วคือเลือดกบปากหลังจากนั้นเวรกรรมตามทันดูคนก่อเหตุครับ
นี่ฮะนี่ถูกล็อกคออ้าวนี่ฮะ ผลักล้มเลยนี่ เอาเอา
คือเจ้าของร้านชำเองเขาก็มีทักษะวิชาความรู้อยู่พอสมควร ค่ะ
คนก่อเหตุสักพักหนึ่งโวยวายครับอ้าวส่วนคุณลุงตอนนี้ไปโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับอยู่ในพื้นที่สกลนครให้มันเกิดอะไรขึ้น
ทำไม มาต่อยคุณลุงเขาจนล้มแบบนั้น นั่นน่ะสิ
แล้วผู้ชายคนนี้ที่ข้างหลังเขามีข้อความภาษาอังกฤษ E O D ล็อกคอ นี่ฮะ
ก่อนจะปล่อยแล้วก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็จะมีวินาทีที่เถียงกันครับ
เอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนก่อเหตุทราบชื่อว่านายจารุวิทย์ แต่ แต่ว่าไปเจอบัตร
เหมือนกับบัตรนั้นระบุว่าเขาเป็นพลทหารด้วยนะครับคนก่อเหตุ อ๋อเหรอคะ
แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังเป็นพลทหารอยู่หรือเปล่านะ นี่นะฮะ พลทหารจารุวิทย์
ส่วนคนเจ็บชื่อว่าลุงผินอายุหกสิบห้าแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสี่พฤศจิกายนตามเวลาในวงจรปิดมุมขวาบนของจอครับ
เกือบเกือบหนึ่งทุ่มแล้วก็เนี่ยฮะชาวบงชาวบ้านเอ่ยคนแถวนั้นเองก็แตกตื่นตกใจเนี่ย
คนก่อเหตุอยู่ฝั่งนี้มีผู้หญิงคอยดึงแขนไว้ส่วนทางฝั่งคนเจ็บอยู่ฝั่งนู้น
แล้วก็คือครอบครัวคนเจ็บเขาก็ไม่พอใจมาทำกับพ่อเขาได้ยังไงแบบนี้
เจ้าของเป็นใครรู้ไหม ตำรวจตชดก็คือพี่ผู้ชายที่เขาใส่เสื้อยืด จะกิน อี โอ ดี อะ เห็นไหม ค่ะ เมื่อกี้ มีหน้าอะไรที่ฉันสังเกตอยู่ว่า ทำไมรูปร่างลักษณะเขาคือเขาดูเหมือนแบบเหมือนฝึกฝนมา อ๋อ ทักษะความรู้นะครับ คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวละครหลักๆมีประมาณสัก สามสี่ คน ขอกลับไปภาพเริ่มต้นหน่อยก็คือ ค่ะ
คนเจ็บกับคนก่อเหตุนั่นสองคนนะก็คือลุงผินและคนก่อเหตุก็คือ
นายจารุวิทย์เป็นพลทหารใช่หรือไม่ไม่รู้หยุดภาพตรงนี้ครับไม่ต้องใช้ความรุนแรงแล้ว
แล้วเปลี่ยนไปภาพอื่นเลยหลังจากนั้นคนที่ก่อเหตุถูกล็อกคอเจ้าของร้าน
นั่นคือจ่าต้นจ่าต้นที่เพิ่มมานั่นคือลูกชายของลุงผินนั่นเอง
ตัวละครหลักของเหตุการณ์เห็นพ่อเลือดกบปากโมโหมากเลยครับ
แล้วหลังจากนั้นมีการตะโกนด่าท้าทายกันด้วยดูคลิปความวุ่นวายวินาทีนี้กันหน่อยฮะ
ตีพ่อผมในผู้กอง เอ้ย ผมเห็นอยู่ผมเห็น มันอยู่ไสอยู่นี่เดี๋ยวกูมั้ย อยู่วัดมาสองพี่บอกเดี๋ยวกูกูมี ผมเอาสองหนึ่ง สองพ่อสองแม่กูไม่ได้ย่านหรอกกูอยู่สองเก้าสองสามอยู่ ไปตี เออสองเก้าสองหนึ่ง ไม่เกี่ยวกันรถไม่เกี่ยว ตำแหน่งไม่ ตีพ่อ อ่านี่ฮะ แล้วนี่คือคนเจ็บ ลุงผินคือเลือดกบปากเอาทิชชู่เช็ดแล้วคือดึงแล้วดึงอีก
เลือดยังไม่หยุดเลยฮะ แล้วไปที่โรงพยาบาลเชื่อไหมโอ้โหเลือดก็หยดอยู่บนพื้นอะเย็บไปห้า เข็ม ครับ เอาท่อน บ่อยู่ ใส่บ่
แล้วเห็นว่าคนก่อเหตุเนี่ยพอจะหาตัวอ้าวไปไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ
ตรวจสอบข้อมูลอย่างที่บอกครับว่ามันมีบัตรประจำตัว
ซึ่งมันมีข้อความระบุว่าพลทหารจารุวิทย์สังกัดศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร เป็นโรคหยังเนี่ยพ่อผมมาถ่ายของผมก่อน

ตอนนี้เรื่องนี้ถึงตำรวจโรงพักสภ.เมืองสกลนครแล้ว
ต้นสายปลายเหตุทำไมจู่ๆคนที่เขาไปต่อยคุณลุงถึงไปต่อยคุณลุงล้มทั้งยืนน่ะ

คนก่อเหตุก็คือนายจารุวิทย์เนี่ยนะฮะ
คือพักอยู่หลังตลาดบายพาสบริเวณจุดเกิดเหตุนี่แหละ
แล้วถอดเสื้อชอบเดินตัวเปล่าครึ่งบนมาซื้อของ
คนเจ็บก็เลยเตือนเฮ้ยใส่เสื้อให้เรียบร้อยสิไอ้หนุ่ม
เอ้ยมันอากาศเย็นแล้วนะเดี๋ยวไม่สบาย
บ่อยเขาคงรำคาญหรือไม่อย่างไรไม่รู้
อาจจะไม่พอใจเคยเกือบจะชกต่อยกันแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็แยกกันไปจนกระทั่งมาเจอกันรอบนี้สี่พฤศจิกา
ซัดลุงผินล้มทั้งยืนฮะ
ตอนนี้อยากให้ตำรวจตามตัวคนก่อเหตุมาให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็ยังไม่มั่นใจว่ายังเป็นพลทหารอยู่หรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวรอตรวจสอบข้อมูลหรือฟังคำชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ

ถ้าจะเตือนแค่เรื่องเสื้อแค่นี้จะมาต่อยกันสักขนาดนี้นะคะ